จังหวัดเพชรบูรณ์ที่นั่นฮือฮาอย่างมากไปหว่านแห หวังจะจับปลา
แต่ที่ได้มาคือต้นตะเคียน
ใครจะไปเชื่อต้นตะเคียนมันฝังอยู่ในนี้ เฮ้ย
เนี่ยเอาขึ้นมาแล้ว มันเริ่มเทิมเลยนะ โอ้โหดูสิครับ ต้นใหญ่เท่านี้
แถวไหนล่ะแถวบริเวณริมคลองวังโป่งซับเปิบหมู่สี่ตำบลวังโป่ง
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ ไปที่เพชรชบูรณ์นะฮะชาวบ้านจำนวนมากเขามากันเลย
มาพร้อมกับเครื่องเส้นไหว้บูชา มากราบไหว้กับต้นตะเคียนต้นนี้
เลยเอามือถือมาส่องเพื่อสแกน
หวังว่าคงจะได้เป็นเพื่อนกันทางผ่านทางช่องทางไลน์
โอ้โหจะส่งข้อความหาต้นตะเคียนเหรอคะ
จะบ้าเหรอเขาเนี่ยมองว่ามันคงจะเป็นลวดลายที่มาให้โชคให้ลาบ

เป็นเรื่องราวของความเชื่อผมบอกแบบนี้ละกัน
ส่วนต้นตะเคียนนั้นมีความยาวประมาณสิบสองเมตร
ไปถามชาวบ้านดีกว่าก็คือคุณลุงสนัยศรีสนมาก
เขาเล่าว่าในช่วงนี้ลำคลองแห่งนี้มันแห้งเหือดลงเกือบทุกวัน
ตนเองก็ชวนเพื่อนบ้านอีกสามคน

ไปจับปลากันดีกว่าเพี้ยนในคลองวังโป่งซับเปิบ
ก็มันไม่ได้ไกลจากบ้านเพี้ยนเท่าไหร่
เพี้ยนก็เลยพากันไปจับปลามาหากิน
พอไปถึงคลองปั๊บหวานแหลงไปปุ๊บ
ก็พยายามดึงแหขึ้นมาแต่มันติดมันติดอะไรบางอย่าง
ติดแบบแน่นเลยนะดึงขึ้นมาไม่ได้
ไม่ใช่ว่าติดปลานะมันเหมือนติดต่อไม้อะไรสักอย่าง

ตัวเองก็คือคุณลุงสนัยเนี่ย
ก็เลยโดดลงน้ำไปงมดูปรากฏว่าแหติดขอนไม้

ขนาดมันเริ่มก็คือต้นตะเคียนต้นนี้นั่นเองนะครับ
จากนั้นก็รีบไปบอกให้ชาวบงชาวบ้านเอามาช่วยกันเลย

พอเอาขึ้นมาปั๊บก็ทำพิธีขอเข้ามา
นำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คุยกัน
ว่าโอ้ยต้นตะเคียนนี้น่าจะอายุประมาณสักสองร้อยปี
แล้วตอนนี้โอ้เป็นจ้ำขาวหมดแล้ว
ตะเคียนลายจุดนะคะ
จุดขาวมันมาจากการที่ชาวบ้านเอาแป้งมาทาถูทาถู
เพราะว่าเชื่อเหลือเกินถูไปถูมาเดี๋ยวจะได้โชคได้ลาบ
ย้ำกันตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยเรื่องของโชคลาภมันแล้วแต่คนจริง
ใช่ไม่ใช่ทุกคนว่าไปขอแล้วจะได้โชคได้รับกันไปหมดนะ
บางทีมันก็เป็นเรื่องของความฟลุกความบังเอิญก็มีเหมือนกันแต่